อยากพาไปดูอุบัติเหตุมาอีกแล้วไอ้แยกร้อยศพมันมีไม่รู้กี่ที่กี่จังหวัด ครับ
แต่ที่นี่เกิดหลายครั้งแล้วตอนที่รถเขากำลังจ่อรอติดไฟแดงเพื่อรอสัญญาณไฟเขียว
ครับแล้วกระบะคันนี้มายังไงที่ฉะเชิงเซาค่ะ
โอ้โห คือจริงๆอะคุณผู้ชมดูอีกที คือมาเร็วมากโอ้โหครับ โอ้โหนี่
นี่นะคะนี่นะกวาดไปเลยครับกวาดรถที่จอดรอติดไฟแดง
จะบอกว่าเขาไม่เห็นไม่ได้นะครับเพราะว่ารถจอดเรียงยาวนะคะ
เป็นแถวออกไปเลย แต่ไม่แน่ใจว่าเขาคือเหมือนสะดุดเกาะกลางหรือเปล่าคุณ
เสียหลักแล้วสะดุดเกาะกลางไหม อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะคะ
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกลางดึกนี่เองนะคะกล้องวงจรปิด
มันก็จับภาพนาทีเกิดเหตุได้เลยอย่างที่ขวัญบอกค่ะ
ว่านี่คือสี่แยกร้อยศพอยู่ตรงตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะจับภาพไว้ได้ชัดเจนตอนรถที่เขาจอดติดไฟแดง
แล้วกระบะสี่ประตูวิ่งมาด้วยความเร็วค่ะแล้วพุ่งชนรถที่จอดอยู่ตรงนั้นปุ๊บ
ไปหลายคันเลยค่ะแล้วกระทั่งรถคันนั้นแหละพลิกคว่ำไป
เสียงดังสนั่นกลางสี่แยกทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะ
มีรถที่ได้รับความเสียหายเนี่ยทั้งหมดสี่คันด้วยกันนะคะรวมกระบะคันก่อเหตุด้วย
แล้วก็ยังมีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อที่ถูกกระบะเนี่ยคันที่ถูกชนเนี่ย
พุ่งชนต่ออีกทีหนึ่งรวมแล้วห้าคันด้วยกัน
มีคนเจ็บนะคะเป็นผู้ชายถึงสี่คนค่ะมาจากกระบะคันต้นเหตุนี่แหละเพราะอะไร
เขาขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมามาคุณ มีแรงงานเนี่ยมาสามราย ครับ
มีคนไทยหนึ่งรายซึ่งก็คือคนขับได้รับบาดเจ็บ
มีผู้หญิงคนนึงด้วยนะคะที่เป็นกระบะสีขาวคันที่ถูกชนไป
ก็กลายกันว่างานนี้เนี่ยเจ็บไปถึงห้าคนสอบถามแรงงานต่างด้าวคนหนึ่ง
ชื่อนายคนโทสอนะคะอายุยี่สิบแปดปีเขาเล่าบอกเขากับเพื่อนในสามคนนั่งมาบนรถกระบะสี่ประตูคันนั้นนั่นแหละ
มาจากปลาจีนมีหัวหน้าคนไทยเป็นคนขับกำลังจะไประยองกัน
แล้วคนขับนี่แหละหลับในสุดท้ายรถมันเลยเสียหลักพุ่งชน
ทุกคนก็มีหัวแตกกันไปแผลตามร่างกายผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่เป็นภรรยาของคนขับกระบะสีขาวคันแรกเนี่ยถูกไปอัดท้ายอยู่กับท้ายรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
แล้วเธอเองก็บาดเจ็บด้วยถูกกระแทกอย่างแรงมีอาการแน่นหน้าอก
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกู้ภัยก็เร่งนำคนเจ็บทั้งหมดค่ะไปโรงพยาบาลค่ะ